คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราวันนี้มาเริ่มต้นกันที่นางเอกสาวเรื่องราวดีๆอย่างแพนเค้กเขมมะนิดค่ะ
ล่าสุดไปทำบุญทอดกระถิ่นอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกดค่ะนี่พอไปถึงปุ๊บเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะคะ
ใส่ชุดพื้นเมืองร่วมกิจกรรมกับชาวศรีสะเกดน่ารักมากนะ
คือเป็นนางเอกที่น้ำดีมากเพราะว่ามีแต่เรื่องราวดีให้เราได้ติดตามอยู่ตลอดนะคะ
งานนี้แพนเค้กนุ่งผ้าพื้นเมืองของจังหวัดศรีสะเกดเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศอีกด้วย
ซึ่งคลิปนี้เรียกได้ว่าเป็นคลิปบุญของทั้งครอบครัวคุณพ่อคุณแม่น้องสาวน้องชาย
และยังแอบเห็นนะว่าพี่หมีก็ไปด้วยเหมือนกันค่ะ
งานนี้แพนเค้กยังได้ร่วมขบวนฟ้อนรำของชาวบ้าน
เรื่องลีลานี่บอกเลยนะคุณผู้ชมให้เต็มสิบสิบสิบแบบไม่หักเลยล่ะจ้า
ไม่รู้คุณผู้ชมคิดเหมือนดิฉันหรือเปล่านะอยู่ที่สตูดิโอไทยรัฐทีวียังเห็นแพนเค้กถึงศรีสะเกษ
ซึ่งสาวแพนเค้กก็ได้บรรยายความรู้สึกเอาไว้นะคะว่าเป็นงานบุญที่สนุกสนานอบอุ่นมากค่ะ
พี่ป้าน้าอาคุณตาคุณยายมาร่วมงานบุญกันมากมาย

โดยเธอเองและครอบครัวค่ะได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพที่วัดโพกระสังอำเภอขุนหารจังหวัดศรีสะเกษในปีนี้
ซึ่งก็ได้เห็นประเพณีที่สวยงามได้ร่วมขบวนกระถิ่น
และเห็นการแต่งกายพื้นเมืองที่งดงามเป็นภาพและบรรยากาศที่น่ารักมาก
ออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาร่วมบุญนะคะแต่ความน่ารักของเธอยังไม่หมด
เพียงเท่านี้นะก่อนเดินทางกลับแพนเค้กและคุณแม่ยังชวนกันไปล้างห้องน้ำ
วัดอีกด้วยค่ะใส่ชุดนี้แหละไปล้างห้องน้ำกันเลยทีเดียวเรียก
ว่าเป็นเรื่องราวดีแบบครบสูตรตามสไตล์ของแพนเค้กจริงนะคะ
รวมไปถึงไปร่วมงานบุญเยอะแยะมากมายที่ไหนมีงานบุญที่นั่นมีแพนเค้ก
ใช่ค่ะบอกเลยว่าออร่าคนที่แบบตั้งใจทำความดีเนี่ยมันสวยเปล่งปลั่งมากจริงนะคะ